สักสี่โมงเย็นของวันที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมา

เมื่อวานนี้ค่ะปฏิหารไม่มีจริงค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาจะขี่รถไปดูไร่

ป้าของน้องเจอหลานชาย

หนีป้ามาไกลจังเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ

อยู่ห่างจากจุดที่น้องหาย

แล้วเมื่อกี้ค่ะคือป้าปี๊ดนะคะ

หลานธันวาผู้ทองวัยแปดขวบแล้วเนี่ย
ป้าบอกว่าป้าเข่าอ่อนเลยอะ
ไปเจอน้องอยู่ตรงประตูระบายน้ำ

อยู่ที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละค่ะ
ช่วงประมาณสักเก้าโมงเมื่อวานนี้
จุดที่เจออยู่ห่างจากจุดที่น้องหาย
กิโลแล้วไปเจอน้องในสภาพที่จำหน้าตาไม่ได้แล้ว

แล้วน้องก็ใส่เสื้อตัวเดียวกันกับที่น้อง
ไปที่ร้านขายของชำที่เป็นเสื้อลายการ์ตูนนะคะ

เดาว่าน่าจะโดนกิ่งไม้เกี่ยวไป
ซึ่งนี่คือป้าเมื่อกี้ที่ให้เห็นใช่ไหมคะ

พ่อจะว่ายังไงเพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งเล่าให้คุณผู้ชมไปฟังไป
พ่อไปเอามือคุ้ยกองคอนกรีตใช่ไหม

เพราะว่าชีวิตนี้มีแค่สองพ่อลูก

พ่อก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม
นี่ค่ะเมื่อวานพ่อไม่ได้ไปดูศพลูกชายนะคุณผู้ชม
เพราะว่าหมดแรงไม่กล้ามาดูร่างลูกอะค่ะ
แล้วเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ภาพเก่านะคุณผู้ชม
แต่พ่ออยู่ในชุดนี้หมวกนี้
ตั้งแต่วันที่ตามหาลูก

ไม่อาบน้ำอาบท่ากินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีจังหวะที่พ่อเอากระเป๋าน้องธันวามาด้วย
ใช่ค่ะเพราะอะไรพ่อหยิบให้กับนักข่าวดูไงดอม

จะเอากระเป๋านี้มาวางไว้อยู่ตรงนี้วางข้างรถจักรยาน
แล้วหลังจากนี้พ่อจะปั่นจักรยานกับใคร
แล้วพ่อก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะตามคำที่พ่อเคยพูดไว้
ว่าพ่อจะบวชบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของลูกชาย
แล้วพ่อพูดอย่างหนึ่งจุกมาก
ที่พ่อบอกว่าลูกไปน่ะน่าจะสบายกว่าอยู่กับพ่อลองฟังค่ะ
อยู่กับพ่อมันลำบาก
ธันวาไปอย่างนั้นธันวาอาจจะดีกว่าอยู่กับพ่อ
อาจจะได้แสงสว่างอยู่กับพ่อ
พ่อของพ่อมันมีแสงสว่างให้ลูก
ขอให้ธันวาไปได้ดีเถอะ
พ่อก็ดีใจด้วยเดี๋ยวพ่อจะบวชให้
ลูก ขอให้ท่านหมาไปที
พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้ลูกแล้วนอกจากน้ำตากับกำลังใจแค่นั้นเอง
พ่อรักธันวานะ
พ่อได้มาเคยไปกับพ่อทุกเช้าทุกเย็น
ใช้แล้ว โอ้โหคุณผู้ชม ได้ฟังช็อตนี้
บีบหัวใจคนเป็นพ่อเหลือเกินนะคะ

วันนี้เหลือพ่อคนเดียวแล้ว
แต่พ่อก็ยืนยันนะคะอย่างที่บอกว่ายังไงพ่อก็จะบวชตลอดชีวิตหลังจากนี้ค่ะ

จากนั้นนะมันมีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเราได้คุยกับลุงของน้องธันวาค่ะ
คุณลุงเล่าให้ฟังว่าคืนก่อนหน้า
ก่อนที่จะเจอน้องธันวาเนี่ยนะคะมันมีเรื่องแปลก
ตอนนั้นลุงกับป้าปี๊ดนั่งอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
คือนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งอยู่แล้วทีนี้ป้าปี๊ดวิ่งมาหา
จังหวะที่ป้าปิ๊ดวิ่งมาหาป้าปิ๊ดบอกว่าได้กลิ่น
ได้กลิ่นอะไรแปลกอะ แล้วป้าปี๊ดพูดเลยนะว่าธันวามาแล้ว
มันอยู่ในบ้านแล้ว ใช่ค่ะเนี่ย บอกว่าได้กลิ่นน่ะ อุ้ยป้าปี๊ดวิ่งมา
ซึ่งตอนที่ยืนคุยกันเนี่ยนะทุกคนได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม
เสียงเคาะแบบชามข้าวอะ เพราะว่าปกติอะ
ตอนที่น้องธันวามีชีวิตอยู่เนี่ยนะน้องธันวาเขาจะไปรื้อพวกชามหาของกิน
หลังจากเลิกเรียนไงแล้วทีนี้ญาติเขามีการจุดทูปบอกนะ
ให้หลานกลับบ้านก็เลยเชื่อว่าเออเสียงเคาะชามที่ได้ยิน
แก๊งอาจจะเป็นเสียงธันวาที่ธันวากลับมาที่บ้าน
เมื่อวานนี้ตอนที่ได้ยินเสียงเนี่ยนะเขาบอกว่ายังตะโกนไปอยู่เลยว่าแบบ
หิวเหรอลูกเดี๋ยวลุงเอาข้าวให้กินนะ
แล้วญาติญาติที่ออกไปตามหาหลานเนี่ยนะคะทุกคนเขาบอกว่า
กลิ่นที่ได้กลิ่นเนี่ยนะมันเป็นกลิ่นโครนกับกลิ่นควันทูบค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ยน้องธันวาจมน้ำเสียชีวิต
ถามว่ามีใครทำร้ายร่างกายอะไรไหมจากการตรวจสอบเบื้องต้น

แต่ว่ามันมีรอยถลอกอยู่ที่หน้าผากกับแขน
ก็คาดว่าน่าจะครูดกับพวกพื้นปูนซีเมนหรือว่าครูดกับกิ่งไม้
แต่ทีนี้เดี๋ยวตำรวจก็จะต้องนำศพน้องไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเลสวนที่จังหวัดพิศนุโลก
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ญาติเองก็ยังคาใจอยู่นิด
เกี่ยวกับถุงปุ๋ยหรือกระสอบปุ๋ยที่อยู่ใกล้ศพน้อง
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องไหม
ซึ่งอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปด้วย แต่ผมส่วน
ตัวนะส่วนตัวผมเลยนะคุณผู้ชมนะ
ผมคล่องใจว่าทำไมน้องถึงมาไกลประมาณสามสิบกิโลเมตร
คืออันนี้มันเป็นคลองชนรับประทาน
คลองชนระประธานเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าน้ำเนี่ยมันจะแรง
แล้วก็เยอะพอที่จะพาน้องมาไกลได้สามสิบกิโลเมตรหรือเปล่า
อันนี้ผมสงสัยในฐานะนักข่าวเฉย

เดี๋ยวลองดูผลชนะสูตรของทางพิสูจน์หลักฐานด้วย

ต้องไปล้างมือมือเปื้อนโครนแล้วก็คงลื่นแล้วก็ตกน้ำไป